ตกแล้วก็เวลาที่มีช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลายคนก็เลือกที่จะไปเที่ยว
ชอบความผจญภัยไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
แต่ก็ต้องระวังนะบางทีสถานที่ที่เราจะไปอะ
ต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับน้ำป่าด้วย
งั้นเดี๋ยวเกิดเหตุจะอันตรายนะคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ากระแสน้ำคุณมันมาแรงแล้วมันก็พัดสภาพเป็นแบบนี้

คลิปเนี่ยมันมี สองสาม คลิปนะ ใช่
คลิปนี้ รถโฟร์วี
ทำให้รถกระบะคันสีขาวข้างหลังเนี่ยโอ้โหมันแทบปลิวเลยนะฮะ
ช่วงนี้จริงน้ำป่ายังไม่ไหลหลากนะคุณ
เพียงแค่น้ำมันเยอะน้ำมันเชี่ยว

หลังเหตุการณ์การลากรถขึ้นมาจนฝั่งถึงฝั่งได้เนี่ย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นแหละฮะน้ำป่าก็ไหลหลากมาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ตอนที่นักท่องเที่ยว
เขากำลังจะข้ามกลับจากเที่ยวคลองมะเดือ

แต่ว่ากระแสน้ำมันก็มาแรง
แล้วดูสิรถกระบะนี้แทบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ก็มีรถจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ผู้ประสบภัยคลองมะเดือเนี่ย

เขาก็เตือนกันนะฮะว่าใครที่จะไปเที่ยวในคลองมะเดือ
คลองมะเดืออยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ
จริงมันก็เป็นเส้นทางแอดเวนเจอร์อย่างนี้แหละคุณ
คือการจะข้ามห้วยมันต้องมีรถโฟลวิวคอยลาก
ถ้ารถคุณแรงไม่พอแรงไม่ถึงหรือว่าเป็นรถธรรมดา
ไม่สามารถข้ามได้โดยเฉพาะช่วงที่อาจจะมีฝนตก

นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคือใครจะไปเที่ยวช่วงนี้
ตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศกันให้ดีเราก็ย้ำเตือนกันนะคะ
ช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศ
แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทย
ฝนตกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยบางจุดนะวัดปริมาณน้ำฝนได้หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร
ก็ทำให้มีน้ำจากเขาใหญ่เนี่ยไหลลงมาจากด้านบนเนี่ยลงมาสู่ด้านล่าง
ทั้งพื้นที่ของปราจีนบุรีพื้นที่จังหวัดนครนายก
ส่วนสภาพน้ำตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเอาอย่างน้ำตกค่ะ
น้ำตกนางรองเนี่ยมวลน้ำก็ยังมีสีแดงขุ่นแล้วก็ไหลแรง
ระดับน้ำลดลงจากเดิมประมาณหนึ่งเมตรเศษนะคะ
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาก็เอาทงแดงมาติดเอาไว้เลย
ใช่ครับแล้วก็มีป้ายเตือนด้วยนะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นธงแดงแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าห้ามลงไปเล่นน้ำในพื้นที่อย่างเด็ดขาด

ใช่ฮะน้ำตกนางรองคือเมื่อวานนี้นะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากในช่วงสายนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคือมันไหลหลากไปแล้ว
หลังจากนั้นระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่ายังมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วก็มีสีแดงขุ่นอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คงยังไม่เอาทงแดงออก
เออยังต้องระวังยังต้องเตือนภัยกันอยู่
นอกจากน้ำตกนางรองแล้วนะคุณผู้ชม
ที่น้ำตกวังตะไคร้กันหน่อยค่ะ
ก็มีปริมาณน้ำมีสีใส
อันนี้ที่น้ำตกวังตะไคร้สามารถเล่นน้ำได้นะคะ
หน่วยงานที่รับผิดชอบรวมถึงพวกผู้ประกอบการ
ที่พักรีสอร์ทต่างก็ต้องเฝ้าระวัง
ต้องดูพยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด

ที่ตกในพื้นที่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะคะ
ย้ำนะฮะจุดไหนที่เจ้าหน้าที่เขาปักทงแดงไว้
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นชายฝั่งเนี่ย
ต้องรับฟังคำเตือนนะฮะอย่าลงไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ
คือที่วังตะไคร้หรือว่าน้ำตกนางรอง

แต่ที่สำคัญคือถ้าคุณเอารถไปเที่ยว

ยังสามารถที่จะข้ามได้นะครับ
ฟังคำเตือนไว้เจ้าหน้าที่เขาก็ดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละครับ
ว่าพื้นที่สภาพอากาศนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ